กับเหตุการณ์ สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวงนะคะ

วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาค่ะ
แต่ว่าเรามาฟังคนในโลกบันเทิงกันบ้างดีกว่านะคะ
ว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
ก็แสดงความคิดเห็นถึงเหตุการณ์นี้ด้วยนะ
ว่าไม่ว่าตอนนี้สังคมจะมองอย่างไร

แล้วก็น้องอีกสิบสองคนนะคะ
ซึ่งก็เป็นข้อคิดที่ดีนะให้กับคนทั่วไป
แม้เราจะไม่ใช่ผู้ประสบภัยก็ตามค่ะ
มันแสดงให้เห็นว่าทั้ง สิบสาม คนมีสัมปชัญญะสูงขนาดไหน

สิ่งที่เขาควรจะมีมากที่สุดในช่วงเวลาคับขันคือสติ
เพราะสติเท่านั้นที่ทำให้เราดำรงอยู่ได้
มนุษย์เราจริงสามารถอดอาหารได้นาน
ไม่ได้ขาดใจตายในเวลาอันสั้นขนาดนั้น
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราตายไวเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าขาดอาหาร

เขาไม่ได้หาทางหาแหล่งน้ำจืดในการรับประทาน

ในการควบคุมสติไม่ให้สติแตกหรือสติกระเจิงไปก่อน
ผมว่าหลายอย่างมันอาจจะเลวร้ายได้มากกว่านี้มาก
ต้องขอชื่นชมและนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่ เราควรจะมี
ชวนแฟนๆปฏิบัติธรรมแล้วก็อธิษฐานจิตนะคะ ส่งให้น้องๆแล้วโค้ชด้วย ก็มองเรื่องดราม่าที่มีชาวเน็ตบางคนนะออกมาวิพากษ์
จารณ์ไปในแง่ลบนะคะว่าอยากจะให้มองข้ามมันไปเพราะว่า

ทราบซึ้งแล้วก็มันป่าปลื้มแล้ว

เพราะว่าเรายินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้น

เราก็เหมือนคือให้กำลังใจ
แล้วก็อนุโมทนาร่วมชื่นชมกับคนที่เขาเสียสละ

เห็นความสามัคคีของคนในประเทศเลยนะ
คนทั้งประเทศออกมาแบบร่วมกันอะไรอย่างนี้
ที่จะอะไรก็ได้ที่ฉันทำได้

มันเป็นการแสดงออกถึงพลังของคนในประเทศเลย

ก็หลากหลายความคิดเห็นในโลกโซเชียลนะคะ

แสบคันคุณป๋อนัทธวุฒิค่ะซิลเสียงตายไม่พูดสักคำ

ร้อยแปด ห้าห้าห้าห้า นี่เป็นไง

คือตอนนี้มันก็มีกระแสดราม่าออกมาเยอะมาก

สิ่งที่เราอยากจะให้โฟกัสกันตอนนี้ก็คือ
วิธีการที่จะช่วยเหลือเอาน้องสิบสามคนเนี่ย

เพราะว่านี่แหละคือสิ่งที่เราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันทำ
เราอยากเห็นน้ำใจของคนไทยที่หยิบยื่นให้กันนะ
ส่วนเกลียนคีย์บอร์ดเนี่ยก็พักกันไว้บ้างแล้วกัน
นะคะก็ไม่ต้องพยายามที่จะพิมพ์ทุกอย่าง